ก็ต้องมาดูที่ว่าเอ๊ะแล้วมันในประเด็นนี้จะมีปัญหาต่อไปไหมในวันหน้า ที่ผมบอกเลยทั้งพรบสองพรบเนี่ยพรบสองพรบเนี่ยทำยังไงวันหน้าไม่เกิดปัญหาการฟ้องขึ้นมาแล้วก็วุ่นไปหมดอะ ไม่ห่วงตรงนี้เหรอห่วงจะเลือกตั้งเลือกตั้งเหรอฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยึกยักกันไปยึกยักกัน
มา ในที่สุดหนีไม่พ้นหรอกครับ สนชสภานิติบัญญัติแห่งชาติ จะต้องยื่นพรป ว่าด้วยการเลือกตั้งสส ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในสองประเด็นอันนี้ทราบกันมาก่อนแล้วนะครับหนึ่ง การตัดสิทธิ์ คนที่ไม่ไปเลือกตั้งไม่ให้เป็นข้าราชการการเมืองเนี่ย ขัดรัฐธรรมนูญไหม
การที่ให้คนอื่นกาคะแนนแทนคนพิการที่เขากาคะแนนเองไม่ได้เนี่ย
อันนี้ถือว่าการลงคะแนนเป็นความลับไหม

เพียงแต่ว่าตอนนี้ประธานสนชคุณพรเพชรวิชิตชนลชัย
ยังออกลีลาที่บอกว่ารอนายกรัฐมนตรีก่อน
รอถึงวันที่สิบสองเมษา
ถ้านายกไม่ยื่นฝ่ายบริหารไม่ยื่น
ฝ่ายสภานิติบัญญัติก็ยื่น
จริงแล้วตอนนี้ก็ล่ารายชื่อกันไว้เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
เพียงแต่รอรอเวลาที่จะยื่นเท่านั้น
ทำไมเรื่องนี้จึงเป็นที่สนใจของสื่อ
เป็นสนใจที่สนใจของคนที่ติดตามข่าวการเมือง
เพราะเรื่องนี้มันจะนำไปสู่ว่ากระทบหรือไม่กระทบรถแมพหรือไม่ มัน
จะนำไปสู่ว่าการเลือกตั้งเนี่ยจะมีขึ้นตามรถแมพเดินกุมภาหก๒

ฉะนั้นประเด็นนี้คนก็สนใจด้วยอย่างที่ว่านี่แหละ
ฝ่ายบริหารหรือฝ่ายที่เกี่ยวข้องแม่น้ำสองสามสาย
ออกมายืนยันตรงกันหมด ว่าจะไม่กระทบรถแมพ
อาจารย์มีชัยก็บอกว่าไม่กระทบรถแมพ
นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าไม่กระทบรถแมพ
รองนายกพลเอกประวิทย์ก็บอกว่าไม่กระทบโลดแมพ
คือเลือกตั้งอยู่ในช่วงกุมภาหกสอง

แม้กระทั่งท่านรองวิศนุท่านก็ยืนยัน
ออกมายืนยันตรงกันหมดว่าจะไม่กระทำให้กระทบรถแมพ
แต่ว่าคอการเมืองเขาไม่เชื่อหรอกครับ
คอการเมืองเนี่ยเขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเรื่องนี้มันจะกระทบรถแมพ
ในที่สุด กระทบแง่
อาจารย์สมชัยเนี่ยยืนกระต่ายขาเดียวเลยว่า
ถ้ายื่นพรบว่าด้วยการเลือกสอสอเข้าไปตีความด้วย
การเลือกตั้งจะต้องเลื่อนไปอีก สองสาม เดือน
ที่จริงการเลื่อนออกไปอีก สองสาม เดือนไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ
รอกันมาตั้งสี่ปีแล้วทำไมจะรอไปอีกหน่อยไม่ได้
แต่ว่าการเลื่อนออกไปคราวนี้มันไม่เหมือนกับการเลื่อนออกมาครั้งก่อนก่อน
เพราะว่าอารมณ์ของคนมีความรู้สึกว่า
รัฐบาลคอสช ไม่จริงใจ ที่จะบอกประชาชนตรง

กลุ่มของคนอยากเลือกตั้งเขาก็ออกมา
ครั้งก่อนก่อนออกมาก็หล่อมแหลมหล่อมแหลมแต่ว่าคราวที่แล้วออกมาจำนวนก็ไม่น้อยนะครับ
นั่นเป็นสัญญาณที่บอกว่าคนเขาไม่อยากให้รถแมพเลื่อนออกไปอีกแล้ว
ทีนี้มาดูเหตุผลของสนชว่าทำไมต้องยื่นให้สารรัฐมนูลตีความ
อันนี้เข้าใจได้เลยครับ
เพราะพูดกันถึงขั้นว่าถ้าไม่ยื่นเสียตอนนี้
พอประกาศใช้แล้วมีคนไปยื่นทีหลัง
มันจะทำให้กระทบอะไรต่ออะไรเยอะ
และโดยเฉพาะถ้าวินิจฉัยว่า ขัดรัฐธรรมนูลมาก ในเชิงหลักการ
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นมันอาจจะโยงไปถึงการเลือกตั้งที่ผ่านไปแล้ว
สมมุติไปยื่นกันหลังการเลือกตั้ง
แล้วทำให้การเลือกตั้งเป็นโมคะ

มันเกิดได้เพราะเคยเกิดมาแล้วนี่ครับ
การเลือกตั้งเป็นโมคะคราวก่อนโน้น
หมดเงินไป สามพัน กว่าล้าน
คราวนี้คนก็นึกไปดูเอ๊ะถ้าถึงจุดนั้นทำยังไง
ฉะนั้นเอาล่ะยื่นเสียให้ชัดดีกว่า

แต่คนเขาแขลงใจครับ
ถึงแม้ว่ามีเหตุผลหลักการแน่นหนาอย่างนี้
แต่คนเขาแคลงใจว่าก่อนหน้านี้
ทำไมไม่ทำเสียให้ตกถูกต้อง
ปล่อยให้มาถึงจุดนี้ได้ยังไง

เขาร่างไปส่งให้สนช.
สนชไปตั้งกรรมธิการขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง
ไปเติมโน่นตัดหนี้เพิ่มนั่น
กรรมการร่างเขาก็ติ่งแล้วว่าระวังเถอะ

มันจะขัด ต่อรัฐธรรมนูล
เขาเตือนแล้วครับอาจารย์มีชัยก็เตือน
กรรมการร่างรัฐมนุนคนอื่นก็เตือน
แต่สนชบอกว่าไม่เป็นไร
ไม่ขัด ไม่ขัดรัฐมนูล
แล้วก็เอามาผ่านสนชชุดใหญ่
สนชชุดใหญ่ยกมือกันเกือบเป็นเอกฉัน

กรรมธิการว่าไม่ขัดรัฐมนูล

พอมารวมมาคุยกันในกรรมการสามฝ่าย
คือกรรมการร่างสนช และกกตสามฝ่าย
ก็มีการทักท้วงนี่ครับ
แต่คนที่ทักท้วงนั้นเสียงข้างน้อย
และสุดท้ายก็เอากันตามนั้น

แล้วสุดท้ายพอมาวันนี้ก็บอก
เอา ยื่นเสียดีกว่า
ยื่นซะดีกว่าดีกว่าไปยุ่งยากทีหลัง
ดีกว่าไปล้มทั้งยืนทีหลัง
อันนี้เห็นด้วยแต่คำถามก็คือว่า
แล้วทำไมไม่คุยกันให้จบตั้งแต่ตอนแรกล่ะ

แม่น้ำสองสามสายเนี่ยพวกเดียวกันทั้งนั้นนี่ครับ
ฉะนั้นเรื่องนี้สนชเขาถูกตำหนิ
สนชนั่นตำหนิสภาจากการเมืองมาเยอะแยะที่ผ่านมา
หมินเขาว่าสภาที่การเมืองอย่างนั้นอย่างนี้

ครับ สนชสมาชิกสภานิติบัญญัติเนี่ย

หนึ่งตั้งให้มาทำหน้าที่ให้ไปประชุม
หลายคนก็ขาดประชุมเคยเป็นข่าวจำได้ไหมครับ
บางคนขาดเกือบร้อยครั้งในรอบปี
เขาจ้างให้มาทำงานคุณไม่มาทำงาน
สองมาทำงานแล้วคุณก็เหมือนไม่มา
สนชหลายคน ไม่เคยลุกขึ้นมาแสดงความคิดเห็นเลยครับ
ว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ท่านเห็นยังไง
กฎหมายฉบับนี้ท่านเห็นยังไง
ท่านเห็นต่างกับเขาท่านเห็นตรงกับเขา

ไม่เคยลุกขึ้นมายืนแสดงความเห็น

มาทำงานก็เหมือนไม่มาทำครับ

เขาให้ตัดสินใจแทนประชาชนครับ
ว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้คุณเห็นด้วยหรือคุณไม่เห็นด้วย
เอ้าพอมีเรื่องสำคัญสำคัญคุณกดว่า

แปลว่าไม่รู้ไม่ชี้ไม่แสดงความเห็น
งดออกเสียงอภิปรายก็ไม่อภิปราย
ให้ตัดสินใจแทนประชาชนว่าจะเอายังไงก็กดปุ่มงดออกเสียง

ฉะนั้นหัวข้อวันนี้จึงบอกว่าถามหาความรับผิดชอบของสนช.
ว่าที่ผ่านมาคุณปล่อยให้มาถึงจุดนี้ได้ยังไง
จุดที่ต้องยื่นตีความทำไม
หนึ่ง ไม่ฟังเสียงคนที่เขาร่างเรื่องนี้คือกรรมการร่าง

คุณก็คิดว่าไม่มีปัญหาไม่ขัดรัฐมนูล

แล้วทำไมมาสงสัยเอาตอนนี้ล่ะครับ

เลื่อนเลือกตั้งออกไปสองเดือนสามเดือนเนี่ย
ประชาชนไม่ได้คิดว่าจะเป็นจะตายยังไงหรอกครับ
ทนกันมาตั้งสี่ปีแล้วยอมได้
แต่นี่เป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง
ที่ทำให้คนการเมืองเขาไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ

คราวนี้ก็ต้องตกเป็นจำเลยสังคม
วิพากษ์วิจารณ์ฝ่ายการเมืองมาเยอะแล้วนี่ครับ
คราวนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไง

นี่คือขีดเส้นใต้ของสุดสัปดาห์นี้ครับ
แล้วก็กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ